กลับมาอยู่กับข่าวเย็นไทยรัฐค่ะคุณผู้ชมครับ
เยาวชนอายุ สิบห้า ปีถูกรุมทำร้ายจมกองเลือดกลางถนนนะคะ
ผู้เป็นแม่ก็ไปร้องขอความเป็นธรรมให้ลูกชาย
เนื่องจากว่าอวัยวะภายในบอบช้ำเสียหายหนักค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่น้องบอสนะคะเป็นเยาวชนอายุ สิบห้า ปีถูกรุมทำร้าย
เตะทั้งเอาดาบแทงที่หน้าท้องจนหมดสติจมกองเลือดกลางถนน
ศรีภูวนาศที่สวนสาธารณะริมบึง
เยื้องกับเขตเทศบาลเอ่อเยื้องกับห้างที่เทศบาลนครหาดใหญ่เมื่อตีสองของวันที่ สิบหก ที่ผ่านมา
แล้วก็ยังมีน้องเตซึ่งเป็นเยาวชนอายุสิบห้าปีถูกดาบฟันที่ศีรษะกลางหลัง
แล้วก็แทงที่ชายโครงขวาทะลุปอด
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอีกคนนึงนะคะ
ขีดอันตรายแล้วแต่ว่ายังต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
วันนี้ค่ะตำรวจพบกล้องวงจรปิดตอนที่น้องเตเนี่ยหนีตาย
มาพักอยู่หน้าโต๊ะสนุกแห่งหนึ่งจะมาขอความช่วยเหลือ
แล้วน้องเตก็คือท่าทีก็หวาดกลัวเสื้อผ้าเปื้อนเลือด
แล้วเหมือนกับว่าเขาจะหันไปเห็นอะไรบางอย่าง

ตรงจุดนี้ค่ะจะมีมอเตอร์ไซค์สองคัน
มีคนซ้อนสี่ห้าคนไล่ตามน้องไปนะคะ
แม่ของน้องบอสเนี่ยค่ะเปิดใจบอกว่ากังวลนะคะในอาการของลูกชาย

เพราะว่าอวัยวะภายในได้รับความเสียหายหลายจุด
ไหว้มันก็สวนเลย

เสร็จก็พอเตเห็นท่าไม่ดีแล้วมันก็วิ่งลงจากรถ
แล้วก็จะวิ่งหนีหันหลังจะวิ่งหนีฟันฝั่งนู้นก็ฟันเลย
ไตไตมันพังไงคะไตมันพังก็ตัดไตทิ้งไปข้างหนึ่ง
แล้วก็หลังจากนั้นอยู่มาสองวันก็คือผ่าตัดใหม่
ยังต้องการอีกเยอะค่ะเพราะว่ายังต้องอยู่โรงพยาบาลอีกหลายวัน

มันเป็นเลือดกรุ๊ปพิเศษที่ที่แบบน้อยคนมากจะมีอะค่ะ
แนวทางการสอบสวนเนี่ยนะคะเขาบอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุ
อาจจะเป็นแก๊งวัยรุ่นอีกซอยหนึ่งชื่อว่าซอยจันวิโรธนะคะ
แล้วทราบชื่อแล้วก็คือนายดรีมนาเค
ซึ่งไปโพสต์เฟซบุ๊กในลักษณะเหมือนกับเนี่ยค่ะ
คมคู่ถึงบุคคลที่สามก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้
ที่น้องเตกับน้องบอสเนี่ยจะถูกทำร้ายนะคะ
อันนี้คือหนึ่งคนส่วนอีกคนนึงคือนายน็อตค่ะ
ที่เป็นผู้ก่อเหตุนะคะนะคะมีรายงานบอกว่าชุดสืบสวนสภหาดใหญ่
ล่าสุดตอนนี้จับได้แล้วนะคะทั้งสองคน
ก็ส่งฝากขังสถานพินิษฐ์และเยาวชน
แล้วก็เตรียมออกหมายจับเพิ่มอีกสามคน
ส่วนสาเหตุว่าคาดว่ามาจากไม่พอใจกลุ่มผู้บาดเจ็บที่ไปทักแชท
หาแฟนสาวของเขาก็เลยตามมาทำร้ายสาหัสอย่างที่เราเห็นค่ะ